วิตฉันดีจะตายอยากมีชีวิตดีเหมือนฉันไหม
บ้านน่ะหลังโตหลังใหญ่ๆเวลาเอาตรงนี้มาเป็นจุดขาย
เชื่อไหมหลายคนยังหลงเชื่ออยู่คุณผู้ชม
แล้วนี่แหละคนที่หลงเชื่อก็เลยกลายมาเป็นเหยื่อไงคะ
กำลังพูดถึงเรื่องอะไรมีคนมาหลอกชวนลงทุน
มาเทรดด้วยกันสิเดี๋ยวผลตอบแทนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ

แล้วมูลค่าความเสียหายอันนี้เป็นหลักร้อยล้านค่ะ
ที่นั่งอยู่นั่นคืออะไรตำรวจไปจับกลุ่มตัวได้

คือนางสาวเวทิกาอายุสามสิบปี
โดยตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยนะคะไปจับกลุ่มได้ที่บ้านหลังหนึ่ง

เพราะว่าผู้เสียหายเยอะมาแจ้งความกับตำรวจ
บอกว่าเนี่ยคุณตำรวจโดนหลอก
คนชื่อเวทิกาเนี่ยมาชวนเชื่อผ่านทาง เฟซบุ๊ก
มาชวนให้ลงทุนฝากให้เวทิกาเนี่ยเทรดลงทุนให้
แล้วเดี๋ยวมีผลตอบแทนผลตอบแทนดี

แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็มีการเหมือนกับภาพที่เธอโพสต์อะ
เป็นภาพการโอนเงินผลตอบแทนให้กับลูกค้า
นี่ไงได้ผลตอบแทนจริงเห็นไหม
แล้วมีภาพความสำเร็จต่างจากการลงทุน
ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมใบแบบเป็นหมื่นเป็นแสน
รถหรูหลายสิบล้านที่ดินอีก
สร้างบ้านหลังโตปลดหนี้ให้กับญาติพี่น้อง
ใครเห็นแบบนี้เขาก็หลงเชื่อค่ะ
อยากจะเอาตังค์ที่เก็บอยู่เก็บมาทั้งชีวิตบางคน
จะเอามาลงทุนแล้วพอมาลงทุน

พิ่มเงินไปอีกเติมตังค์เข้าไปอีก
ทีนี้ หลังจากนั้นเนี่ย ไม่ได้แล้วล่ะค่ะ
ผลตอบแทนไอ้ที่เคยบอกไว้ว่าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหนอะ
ไม่เห็นได้เลยแถมยังหนีไปอีก
ผู้เสียหายเพียบเลยนะคะแจ้งความจะดำเนินคดีกับเธอ

แล้วถามว่าพอจับกลุ่มตัวนางสาวเวทิกาได้เธอว่ายังไง
ปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาเลยค่ะ
แล้วพอมาตรวจสอบหมายจับต่างเนี่ยนะ
โอ้เธอมีหมายจับอีกสิบเอ็ดหมายแน่ โอ้โฮ
ตำรวจก็เลยเตือนกับประชาชนเลยว่า
ถ้าเกิดว่าใครมาชวนลงทุนแบบนี้นะ
ผลตอบแทนร้อยเปอร์เซ็นต์เอาเงินมาให้กับเราสิ
เวอร์ไปอย่าไปเชื่อค่ะคุณผู้ชม
คือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมจะดู รายละเอียดรายชื่อเนี่ย

คนที่ได้รับอนุญาตประกอบธุรกิจจากสำนักงานกลตได้
แล้วก็จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือบางทีไม่ใช่แค่ฟังอย่างเดียว
เราต้องไปหาข้อมูลเราต้องไปตรวจสอบด้วย
เพราะว่าอย่างกรณีนี้คนที่เขาสูญเงินรวมแล้ว

ครับแล้วไม่รู้ว่าชื่อเวทิกาเนี่ยเป็นชื่อเดิมหรือว่ามีการเปลี่ยนมาแล้วด้วยนะฮะ